เอามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับความสดใสกันหน่อย
เกี่ยวกับความใจดีการอุทิศตน
เป็นอดีตเศรษฐีจังหวัดเชียงใหม่

เปิดบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำปิง
บริการนวดฟรีให้กับชาวบ้าน
จนถึงปัจจุบันทำมาหลายปีแล้วนะคะ
ได้รับฉายาว่าหมอนวดมือเทวดาค่ะ
นี่เศรษฐีใจบุญท่านนี้นะคะ
ฉายาก็คือหมอนวดมือเทวดา
คุณวิสิตพิชิตปัจจาอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เปิดบ้านอยู่ริมแม่น้ำปิง
เป็นสถานที่นวดผ่อนคลายความปวดเมื่อย

ที่สำคัญลงมือนวดเองแบบนี้เลยนะคะ
คุณวิสิตนี่เล่าว่าเริ่มนวดฟรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้ว
ช่วงนั้นมีฐานะดีอ๋อรวยมานานแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับราคาแพง
จนอยู่มาวันหนึ่งนั่งสมาธินานถึงเจ็ดวัน
ปรากฏว่าถึงช่วงวันที่สามของการนั่งสมาธิ
รู้สึกว่าเหมือนมีกระแสไฟฟ้ามาช็อตนะคะ
วันที่เจ็ดเห็นคนเดินไม่ได้
จึงใช้มือตบขาทั้งสองข้างปรากฏว่าลุกขึ้นเดินได้
นับตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าจะจับใครที่เจ็บตรงไหน

นะคะก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์

เปิดบ้านนวดฟรีให้กับทุกคน
ซึ่งคนที่ไปนวดส่วนใหญ่เกิดจากการปากต่อปากบอกกันมา
ไม่ว่าจะเป็นคนร่ำรวยเศรษฐีชาวบ้านยากเข็นยากจน
ก็ต้องมาต่อคิวต่อคิวต่อแถวห้ามแซงกันนะคะ
โดยจะนวดพร้อมกับพูดแผ่เมตตาไปด้วยว่า
บุญใดกุศลใดที่สะสมมาร้อยชาติหมื่นชาติโกฏชาติหรืออสงไขยขอแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับกุศลนี้

ซึ่งเวลานวดนะใครที่ปวดเมื่อยอยู่ตอนนี้
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปจนกว่าจะหมดคนรอเลย
นวดวันละหกสิบคนคุณ โอ้โห
คุณตาเก่งจัง หกสิบคน
แล้วก็บอกด้วยว่าจะนวดไปจนกว่าจะหมดแรง

อ่าบอกกันหน่อยนะคะที่ตำบลดอนแก้วอำเภอสารพี
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่ที่หมู่ที่สองนะคะ
ครับแหมคุณตานี่ใจบุญนะ
ช่วยเหลือคนด้วยนะครับ